มาดูเรื่องของการทำมาหากินกันหน่อยนะคะแม้ว่าช่วงนี้โควิดจะทำพิษกันไปทั่วหัวระแหงก็ตาม
แต่ว่าร้านขายขนมร้านหนึ่งคุณผู้ชมคะขายดิบขายดี
ต้องบอกอย่างนี้ว่าชื่อขนมเนี่ยน่ากลัวแต่ว่าตัวมันเนี่ยน่ากินนะ
ไปค่ะไปที่ร้านนี้เลยนะคะร้านนี้เขามีชื่อร้านว่าเบนจเป่า
ชื่อเก๋ไหมร้านนี้อยู่ที่ตำบลควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
เราบุกเข้าไปที่หลังร้านไปดูกระบวนการทำขนมที่ว่านี้
จะเรียกว่าขนมหรือเป็นอาหารว่างดีเดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปแล้วบอกดิฉันด้วยแล้วกัน
คุณผู้ชมชอบหรือเปล่าน้องทุกคนกำลังขมักเขม้นในการผสมกวนไส้ปั้นแป้งต่าง
เพราะว่านี่เป็นออเดอร์ที่สั่งกันมากมายมหาศาลออเดอร์ล้นทะลักเลยนะคะ
และสิ่งที่ดิฉันกำลังพูดถึงมันก็คือ ซาลาเปา ซาลาเปา อะไรอะ เฮ้ย
เนี่ยมีหลายสีเลยนะแต่ที่บอกว่าตอนนี้ผลิตไม่ทันเพราะเขาตั้งชื่อซาลาเปานี้ว่า
ว่า ซาลาเปาโควิด ใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยว ก็เลยน่ากลัว
ใครจะไปกินสาระเป๋าโควิด ทำไมอะทำไมต้องเป็นโควิดอะ
ดิฉันบอกแล้วว่าชื่อนี่น่ากลัวแต่ว่าหน้าตามันเห็นไหมคะ มันดูน่ารักนะ
น่ารักน่ากินมากตอนนี้ก็เลยขายดิบขายดี
เราก็ไปถามเจ้าของร้านคือคุณป้าจารุวัลและคุณพี่สุวราสถิตยางกูล
เขาบอกว่าตอนนี้นะก็ต้องปรับตัวขายอะไรที่มันตอบโจทย์ลูกค้าไว้ก่อนแหละ
ก่อนหน้านี้คือขายสาระเป๋าหน้าตาแบบธรรมดาก้อนกลมพื้น ครับ
แต่พอเพิ่มจุดเด่นหาจุดขายให้เจอเนี่ย ปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยโอ้โหสนใจเพียบเลย
นอกจากพี่เขาทำขายเองแล้วยังมีพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปเนี่ยเขามาสั่ง
แล้วก็เอาไปขายต่อด้วย มารับซื้อถึงที่
เห็นไหมคุณธรรมดาที่ไหน ตอนนี้น่ารัก
ลูกไม้ลูกมือก็โอ้โหต้องลงแรงกันเต็มที่ส่วนราคาขายนะคะ
ลูกละห้าบาทถึงยี่สิบห้าบาทแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไส้ด้วย
สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะ
หรือเพจร้อยนัดตรัง
ภาษาใต้ภาษาใต้นะจ๊ะหรือว่าโทรศัพท์ไปก็ได้ค่ะ
เจ็ด ห้า ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หรือเบอร์มือถือ ศูนย์ แปด
แปด เก้า สี่ สี่ ห้า หก หนึ่ง ค่ะ เป็นไงเป็นไง ชื่อเพจเขาเก๋นะ ร้อยนัดนะ
น่ารักจังเลยเข้าไปสั่งกันได้มีหลายสีหลายไส้เห็นไหม
เป็นไอเดียดีก็คือมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์
เพื่อรับกับสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะคุณผู้ชมนะคะ